มีสตินะคะเพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
มีสติกันต่อเลยกับเรื่องต่อไปที่จะพาคุณผู้ชมไปดู
ไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

สูงมากเลยเรื่องนี้ต้องโฟกัสค่ะคุณผู้ชม
จะพาไปดูที่อาสมฤษีเนรค่ะ
ไม่ได้ไปดูธรรมดานะคะพาไปส่องด้วยค่ะ
ส่องอะไรล่ะคะคุณ
ไปให้ถึงกันก่อนไปที่อาสมฤษีเนรอำเภอบางไซ

วันนี้ต้องบอกนะคะว่าโอ้โหเหมือนกันค่ะโอ้โหแรงเหมือนกัน
เพราะว่าอาสมฤษีเนรแห่งนี้
หนาแน่นไปด้วยประชาชนจำนวนมากเลยที่เขาหลั่งไหลกันมา
ขอโชคขอลาบในโค้งสุดท้ายแบบนี้
ซึ่งบางคนก็มาพร้อมกับดอกไม้ทูบเทียนเครื่องสักการะต่าง
นำมาถวายเพื่อกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาสม
คุณชนะคุณจ้องสังเกตแบบตั้งใจดูมาก
ส่วนบางคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะมาพบกับสิ่งนี้ค่ะ
พาไปดูชัดชัดเลยสิ่งที่อยู่ในขันน้ำมนต์นั่นเอง อ๋อนี่ไงนี่ไง

คุณตั้งหน้าตั้งตาดูเหมือนกันนะคุณชนะนะ
ซึ่งแน่นอนนะคะว่าเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก

หยดน้ำตาแห่งความหวังของเหล่าบรรดาคนชอบตัวเลข

ว่าไอ้หยดน้ำตาเทียนเนี่ยทำใครต่อหลายคนน้ำตาตกกันมาเยอะแล้วเนี่ย
ก็ดูน้ำตาเทียนมากก็น้ำตาตกอะนะคะ
อย่างที่บอกแหละว่างานนี้ส่องกันทะลุปรุโปรงไปหมด

โทรศัพท์มือถือถ่ายเก็บไว้ด้วย

แล้วค่ะลบเมมเมอรี่รูปในกล้องออกก่อน

ฉันเนี่ยจะเต็มแล้วถ่ายกลับมาจากคำชโนธเพียบเลย
แต่งานนี้ไม่รู้ว่าใครจะได้เลขเด็ดเลขอะไรกันบ้างนะคะ
แต่ว่าเราก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชม
เผื่อว่าอยากเห็นแล้วเดี๋ยวมาว่ากันว่าเนี่ยให้ดูแค่นี้ให้ดูทำไม
ดูกันแบบชัดแล้วกันคุณผู้ชม
ให้ดูภาพกันหน่อยค่ะ ให้ดูภาพกันหน่อยนะคะโอ้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอออันเนี้ย ดิฉันไม่แน่ โอ้โห โอ้ ตาย
ใจนะคุณชนะ ว่าอันนี้เป็นน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์หรือว่าเทียนที่เขาไปเป่าวันเกิดอะ คือมันเป็นตัวเล

แม่ไม่เคยเจออ่างน้ำตา
น้ำมนต์น้ำตาเทียน นะแล้วก็เป็นน้ำตาเทียน

แต่ว่าย้ำคุณผู้ชมนะอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อเท่านั้น
หลายคนขอมาถ้าเราไปถ่ายแล้วเราไม่เก็บมาฝาก
เดี๋ยวก็จะมาว่ากันก็ถ่ายมาให้คุณผู้ชมดู
แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใช้สติสติสตินะคะ